บินกลับไปฝึกซ้อมกับทีมต้นสังกัดในปีหน้าที่ประเทศญี่ปุ่นครับ